เพราะว่าเพื่อนบ้านจริงไม่เคยมีปัญหากันเลยนะ
แต่ทีนี้ไปถุยน้ำลายไปถมน้ำลายรถหน้าบ้านคนอื่นเขา
ทีนี้จะเป็นสงครามน้ำลายที่ไม่ใช่แค่สาดคำด่าใส่กันนะสิ
ถุยท้าด่านุ่มร้องเพื่อนบ้านรังความไม่หยุดนะฮะ
พอเพื่อนบ้านบ้านที่ถูกถุยน้ำลายใส่เขาไปทวงถามว่า

ปรากฏคนในบ้านนู้นถือมีดขู่เลยนะครับคุณผู้ชม
ไปดูจังหวะที่เขาเถียงกันหน่อยนะฮะ ใครกันแน่ที่ต้องหาหมออะ ไปไหนอะ ใครไปไหน ไปไหนอะ แล้วไปไหนอะหลบ
สาดมามึงสาดมา ไอ้เป็นกองเลยไปถุยหน้าบ้านคนอื่นเขา มาดิมึงก็ออกมาดิถือมีด มีดมาดิมา มาแทง มาแทงเก๋าเหลือเกิน ระวัง
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะนี่คือส่วนหนึ่งของการเถียงกัน
ท้ากันไปท้ากันมาด่ากันไปด่ากันมา
ออกมาสิออกมาสิฝ่ายนู้นก็บอกเอาเข้ามาสิเข้ามาสิ
คนที่ไปถุยน้ำลายหน้าบ้านคนอื่นเขานู่นอยู่ในบ้านตัวเองนะครับ
เอามาโพสต์คลิปพร้อมข้อความระบุบอกว่า
ถุยน้ำลายใส่บ้านคนอื่นพอไปถามแทนที่จะขอโทษ
กลับด่าและท้าตีท้าต่อยแถมถือมีดออกมาขู่สุดจริง
วันดีคืนดีใส่ผ้าเช็ดตัวเดินมานั่งคุยโทรศัพท์หน้าบ้านคนอื่น
ทั้งที่บ้านตัวเองอยู่หัวมุมแบบนี้เราจะทำไงดี
คุณผู้ชมฮะเรื่องถุยน้ำลายถมน้ำลายใส่เนี่ยมันเป็นเหมือนหยามศักดิ์ศรีเหมือนกันนะ
อยู่มาถุยใส่หน้าบ้านเรามีวัตถุประสงค์อะไรนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราไปพูดคุยกับพี่ประจักษ์
อยู่บ้านเล็กที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสามทับเก้าสิบแปด ที่หมู่เก้าตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะฮะ
บ้านพี่เขานี่แหละเป็นบ้านที่ถูกถุยน้ำลายใส่นะครับ
เล่าให้ฟังแบบนี้วันเกิดเหตุคือ สิบสอง พฤศจิกายนช่วงบ่ายเลยนะ
ตอนนั้นตัวของพี่ประจักษ์เขาก็ตากผ้าอยู่หน้าบ้านนะครับ
ทีนี้เห็นคู่กรณีซึ่งอยู่บ้านหัวมุมเดินมาแล้ว
เดินผ่านไปผ่านมาสองสามรอบ
คู่กรณีชื่อนายไซมอนอายุสามสิบปีนะครับ
อยู่ตรงหัวมุมห่างจากบ้านพี่ประจักษ์ไปร้อยเมตร

รอบสุดท้ายนี่แหละโอ้โหคุณผู้ชมฮะ
ถุยแล้วก็ถมเสลดถุยน้ำลายใส่หน้าบ้านของพี่ประจักษ์เขา
ทีนี้พี่ประจักษ์ก็สงสัยนะฮะมาถุยน้ำลายใส่ทำไม

ถุยใส่ผ้าที่ตากด้วยหรือเปล่าหรือถุยใส่แท่พื้นบ้าน
ก็เลยฮะเดินไปบอกลุงของคู่กรณีที่อยู่บ้านใกล้กัน
ให้เรียกตัวของคู่กรณีคือนายไซมอนออกมาเคลียร์หน่อยสิ
ว่าทำไมถึงต้องมาถุยน้ำลายถมอยู่หน้าบ้านแบบนี้นะครับ
เขาก็เดินไปมาเขาไปหาญาติเขาบ้านนี้
เขาก็เดินไปเดินมาแล้วก็ไอตลอดเวลา
เสร็จเราก็รู้สึกว่ามาไออยู่ตรงผ้าที่เราตาก
ก็เลยก็จะออกมาเก็บแต่จังหวะที่กำลังจะออกมาเก็บอะ
ได้ยินเสียงเขาขากแบบขากถุยแบบดังมากเลยไงก็เลยออกมาดู
พอออกมาดูปุ๊บก็มาเห็นน้ำลายปุ๊บแล้วเขาก็เดินเข้าบ้านไปแล้ว
ทีนี้คุณพี่ประจักษ์เขาก็บอกว่าไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองระยองแล้วนะฮะ
เพราะว่าจริงเราไม่รู้จุดประสงค์ของเขา
ว่าทำไมถึงมาถุยน้ำลายมาถมไว้แบบนี้นะครับ

ตอนที่ไปถกไปเถียงกันก็เกือบจะเป็นเรื่องบานปลายแล้วนะ
เพราะฝั่งนั้นถือมีดอยู่ที่บ้าน
กลัวว่าสักอีกหน่อยจะเป็นทะเลาะกันบานปลาย
เอามีดมาฟันกันไม่รู้จะยังไงต่อนะครับ
ตอนนี้ก็ได้แจ้งความไปไว้แล้วเราก็ถาม
พี่ประจักษ์ไหนดูซิไอ้น้ำลายที่ถมไว้มันอยู่ตรงไหน
พี่บอกโอ้สงสัยมันละลายไปหมดแล้ว
พอไปชี้ก็ชี้ไม่เจอแล้วนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเรานะก็พยายามนะโทรศัพท์

ก็อยากจะรู้ว่าพี่ไปถุยไปถมเขาไว้ทำไมนะครับ
หรือว่ามีเรื่องอะไรกับทางบ้านนู้นเขาหรือเปล่า

จนกระทั่งเช้าวันนี้จนกระทั่งสายจะเที่ยงแล้ว

จริงอยากฟังความจากฝั่งของนายไซมอนนี้ด้วยนะครับ
จะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ